ที่พูดได้เลยว่าหันมาเอาดีทางด้านงานแสดงนะคะอย่างฝ้ายสุภาพร
หลังจากปลายปีที่แล้วค่ะเจ้าตัวตัดสินใจเลยนะ
หลดปากกาต่อสัญญากับวิกหมอชิดคุณผู้ชมค่ะ
ต่อไปเลยยาวอีกสามปีไปเลยค่ะโอ้ยนะคะ
ล่าสุดค่ะได้อัปเดตเกี่ยวกับเส้นทางในฐานะนักแสดงของสาวไฟล์นะคะ
ตัวเธอค่ะก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกท้าทายกับบทบาทที่ได้รับนะคะ
แล้วก็บทบาทนางร้ายเนี่ยยังคงเป็นบทบาทที่เธอรักแล้วก็หลงไหลอยู่
แม้ว่าจะเจอประสบการณ์แบบแปลกเหมือนกันจากแฟนละครคุณผู้ชมค่ะ
เขาเจออะไรบ้างรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความมาด่าบ้างอะไรอย่างนี้
ตามคอมเมนต์ด่าทุกช่อง ทาง เลยแต่ว่าคอมเมนต์ด่าเนี่ยในช่วงที่ละครเขา on air นะคะเออ แ อิน ขนาดนั้น เลยเหรอ อ่า
แรกเนี่ยสาวฝ้ายยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยรู้สึกเสียใจเหมือนกันโดน
คือคอมเมนต์บางคำเขาคงอินมากอะเนาะมันคงแบบรุนแรงจริงอะ
แต่เมื่อมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากแฟนละครค่ะเขาอินกับบทบาทในจอ
ก็ทำให้เธอเนี่ยคิดบวกว่าเออน่าจะเป็นเพราะเราก็แสดงนะจนคนเนี่ยเขาเชื่อเหมือนกันนะคะ

คนมองว่าเราก็ยังคงเป็นนางร้ายเหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่ไฟล์ก็ว่านางร้ายมันก็มันก็เหมาะกับไฟล์ดี
เพราะว่าเล่นดีก็คือแบบว่า มัน แต่ฝ้ายอะชอบชอบชอบเล่นร้ายชอบเล่นร้ายฝ้ายรู้สึกว่ามันแบบบทมันหลากหลาย
ทุกเรื่องที่แบบเข้ามาก็คือแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันเลย
บางเรื่องก็ร้ายเงียบบางเรื่องก็ต้องร้ายแบบโพร่งออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านหนักอยู่ค่ะ
ยังมีคอมเมนต์อะไรแรงมาถึงเราเขาบอกว่าเขาชื่อมีแบบว่าไม่อยากเจอถ้าเจอจะแบบกระโดดตบเลยอะไรอย่างเงี้
ถ้าเจอจะแบบขอเจอสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาอินมากค่ะเขาเชื่อไปแล้วว่าไฟล์เป็นแบบเป็นแบบในละครอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไปแล้ว
มนุษย์คนโดนด่าไม่มีใครชอบโดนด่า
แต่พอคิดอีกทีนึงลองนั่งแบบ
ที่เขาด่าเพราะเขาอินกับตัวละครนี่นะ

ก็ถือว่า เขาถึงเขาถึงแบบ
เกลียดเราขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
บทบาทนางงามก็ทำเต็มที่นะ
บทบาทงานแสดงก็ทำเต็มที่เหมือนกันนะคะ
เมื่อกี้โอ้โหแอบแบบเบี้ยวปากตามเลยอะ

โอ้โหไม่ธรรมดา

ไม่ได้ร้ายแบบในจอนะคะแยกแยะด้วย
ใช่ค่ะถ้าจะมาด่าด่าแถวนี้ดีไหม